เรื่องนี้กำลังเป็นเสียงเรียกร้องให้ทางมหาวิทยาลัยเข้ามาดู

รวมถึงดูความปลอดภัยของการสัญจรในรั้วมหาวิทยาลัยของนักศึกษาด้วยนะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นค่ะ
รถบัตรชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์จนเสียชีวิตค่ะ
นี่คือสภาพนะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่คือรถมอเตอร์ไซค์สีแดงมันคว่ำมุดอยู่ใต้ท้องรถ
เป็นรถบัตรของคณะพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนและเสียชีวิตหนึ่งคน
เกิดขึ้นที่สามแยกคณะเภสัชศาสตร์ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อวานนี้ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากวงจรปิดที่จับภาพได้
ก็จะเห็น เนี่ยมีจราจรยืนอยู่แล้วรถบัสเนี่ยค่ะตรงนั้นเป็นสามแยกโอ้ โห

มอเตอร์ไซค์เนี่ยชะลอนะคะเพื่อที่จะเลี้ยวไปด้านขวา
แต่ว่าวินาทีนั้นรถบัตรเลี้ยวขวาแบบไม่ชะลอเลย

เนี่ยค่ะแล้วมันลากคือรถเนี่ยลากมอเตอร์ไซค์เขาไปกับพื้น

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ผู้เสียชีวิตเป็นนักศึกษาแพทย์คุณอรุณภาวัฒนภาณิชย์
คาดว่าตอนที่ถูกรถชนเนี่ยรถทับร่างค่ะ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกรายหนึ่งเป็นเพื่อนนักศึกษาก็
ถูกนำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลศรีนครินทร์
รายงานบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เพจสโมสรนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้โพสต์แสดงความอาลัยกับการจากไปของ น้องอรุณนภาหรือว่าน้องอาย
ผู้เสียชีวิตแล้วก็แจ้งกำหนดการพิธีรดน้ำศพค่ะ
ล่าสุดที่ศาลาพิธีกรรมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้จัดพิธีกรรมรดน้ำศพของน้องอาย
ก็มีทั้งญาติและเพื่อนนักศึกษาทั้งคณะแพทย์และคณะพยาบาล
แล้วก็เพื่อนนักศึกษาคณะอื่นมาร่วมพิธีหลายร้อยคนค่ะ
ส่วนที่สพเมืองขอนแก่นพี่ชายของผู้เสียชีวิต
ก็ไปติดตามความคืบหน้าในทางคดี
บอกว่าตอนนี้กำลังติดตามการออกมาแสดงความรับผิดชอบของทางมหาวิทยาลัย
เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้กับน้องสาวเนี่ย
จุดเดียวกันนี้เคยเกิดเหตุมาแล้วสามครั้ง
เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่ามันเกิดจากพฤติกรรมของคนขับรถ
หรือว่าเป็นเพราะการออกแบบเส้นทางถนนในมหาวิทยาลัยค่ะ เนี่ยค่ะ อือหือ ตรงนั้นเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับ ในวันก่อนหน้าวันเกิดเหตุเนี่ยเกิดอุบัติเหตุตรงนั้น
ต่ำกว่าสามครั้งจุดเดียวกัน
จุดเดิมเลยนะครับก็อาจจะเป็นรถล้มเฉียวชนอะไรกันนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นกับเสียชีวิต
พื้นที่บริเวณอื่นๆตั้งแต่สมัยผมเรียนเราก็เคยได้ยินบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวงเวียนคณะมนุษย์อะไรเงี้ยคือเราก็เจอบ่อยที่แบบ มีมีการออกแบบทางการออกแบบถนนที่มันอาจจะไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องไปไปไปไปดูกับผู้เชี่ยวชาญอีกทีนึงครับผม

เหตุการณ์นี้มันไม่ควรจะเกิดในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ

จุดที่เกิดเหตุล่าสุดหน้าคณะเพศศาสตร์เนี่ย
วันนี้เราไปดูก็รถเยอะนะคุณผู้ชมมันจะเป็นอย่างนี้

แต่วันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลการจราจร
แล้วก็เท่าที่สังเกตรอบก็ไม่มีสัญญาณไฟจราจรด้วยนะ

ถ้าดูจากปริมาณรถรถก็เยอะนะแต่ไม่มีสัญญาณไฟนะคะ
ล่าสุดทางพิสูจน์หลักฐานเขาก็ลงไปตรวจสอบ
ตรงจุดนี้เหมือนกันเพื่อประกอบการดำเนินคดี
กับนายสุรศักดิ์ศรีหาวัดโชเฟอร์รถบัสค่ะ
ซึ่งโชเฟอร์เนี่ยอ้างบอกว่าจังหวะเลี้ยวมองไม่เห็นรถของคู่กรณี
แต่ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ส่งไปตรวจแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
รวมถึงคัดค้านการประกันตัวด้วย
ขณะเดียวกันเพจไม่ใช่หมอบ่นอันนี้ชื่อเพจนะคะ
ได้โพสต์ข้อมูลน่าสนใจว่าหอพักของนักศึกษาแพทย์เนี่ย
ห่างจากคณะกว่าสองกิโล
ซึ่งไม่สามารถที่จะเดินเท้าไปเรียนได้สะดวก
แล้วก็เพจนี้ก็เรียกร้องให้อธิการบดีและคณะบดีของคณะที่เกี่ยวข้อง
แสดงความรับผิดชอบร่วมกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
ของชีวิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยค่ะ
คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีพื้นที่ใหญ่ครับใหญ่มาก
แล้วก็คือรถข้างนอกใช้สัญจรผ่านในมหาวิทยาลัยได้ด้วย
ฉะนั้นการบริหารจัดการเรื่องการจราจร